เมื่อวานนี้ที่บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงถูกผีเข้าสิง

สายใหม่ต้องรอดให้มาช่วยหน่อย
ก็เลยบอกว่างั้นให้ไปพบท่านเจ้าอาวาส

ให้ช่วยแบบทำพิธีไล่ผีคุยกับผี
แต่วันนี้ที่ตามให้ต่อก็เพราะว่าคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
จังหวะคุยคุยสัมภาษณ์กับผู้หญิงคนนี้ที่โดนผีเข้าอะ
ผีเข้าขณะสัมภาษณ์อยู่เลยนะ
แต่เดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้จังหวะที่เธอโดนผีเข้านะคะ

หนูไม่มีร่างอยู่

นะ นี่มันร่างกู

อาจารย์หาร่างให้หนูดิ หนูอยากมีผัว หาให้นะ

Game.
ลืมตาลูก รีบเออ
นี่ไงผู้หญิงคนนี้โดนผีเข้า
แล้วพระอาจารย์ออสท่านเจ้าอาวาสวัดสายไหม
ทำพิธีให้ไล่ผีครับเธอก็กรีดร้องอย่างนี้ค่ะ
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้นะคะ
เราขอเรียกเธอเป็นนามสมมุติว่านางเสาเอนะคะ
เธอบอกว่าเธอเดินผ่านศาลเจ้าแม่ตะเคียนในหมู่บ้านเอื้ออาทร
แล้วเธอคิดในใจทำไมเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่สวยจังตกดึก
ฝันเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยมายิ้มให้
แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นตลอดเลย
ได้กลิ่นน้ำอบโบราณบ้างแหละ
มีเหมือนกับผีเข้าสิงจนคุมตัวเองไม่ได้
จิกหัวตัวเองจิกผมตัวเองบ้างแหละ
แล้วคุณผู้ชมจังหวะที่คุณจ๋านักข่าวของเราคุยกับเธออยู่อะ
มีอาการประหลาดเหมือนกับถูกผีนางตะเคียน
เข้าออกร่างสองสามครั้ง เดี๋ยวลองดูค่ะ

นี่ค่ะประโยคนี้ค่ะเรื่องของการขอสามีอะค่ะมันก็คือประโยคเดียวกันกับตอนจังหวะที่พระท่านทำพิธีให้พี่อุ๋ยจำได้ใช่ไหมคลิปตอนแรกเลยอะท่านกำลังทำพิธีไล่ผีอยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่าอยากมีสามี บุญเบิร์นอะไรไม่ต้องมาทำให้ไม่เอา
อยากได้สามีจังหวะนักข่าวของเราคุยคุยอยู่
ที่อยู่ในร่างเธอชื่อสาวก็บอกเลยว่าอยากได้สามี
แล้วเนี่ยเหมือนนักข่าวของเราบอกมือแขนเขาก็กระตุกกระตุกอะไรแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะก็เหมือนกับผีเข้าออกเข้าออกร่างอยู่สองสามครั้งอะ
คุณจ๋านักข่าวเราก็งงอยู่เหมือนกันนะ
พอร่างปกติ ปกติไม่มีผีอยู่ในร่าง
คุณจ๋าก็เลยถามนางเสาเอนามสมมุติว่า

ถามจริงเคยไปหาหมอแบบตามหลักวิทยาศาสตร์ไหม

เธอไปมาตลอดนะคะแต่มันก็ไม่หายไง
ก็เลยยิ่งเชื่อว่านี่แหละคือผีสิง
ผีเจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิงชื่อว่าสาว

คุณจ๋าไปวัดสายไหมไปขออนุญาตพูดคุยกับพระอาจารย์ออส
เจ้าอาวาสวัดสายใหม่ที่ ทำพิธีให้ตามคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูไปค่ะ อะไร อย่างเงี้ย
ท่านก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นว่ามีวิญญาณอะไรอยู่ในร่างของผู้หญิงคนนี้นะ
แต่เท่าที่เห็นคือมีอาการจิกมือตัวเอง
กรีดร้องโวยวายด่ายาบกับทุกคนเลย
ท่านบอกว่ามันน่าจะเป็นจิตปรุงแต่ง

เป็นจิตปรุงแต่งต้องพบแพทย์
ไม่ได้มีเจ้าแม่ตะคงตะเคียนมาสิงอะไรในร่างหรอก
ถ้ามีเจ้าแม่ตะเคียนจริงเขาไม่มาสิ่งร่างผู้หญิงคนนี้หรอก
เขาก็อยู่กับไม้ตะเคียนสิท่านบอกแบบนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าเจ้าแม่ตะเคียนอยากจะได้คู่หรือว่าร่างอยากจะได้คู่
เพราะเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยมีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดเลยล่ะ

และเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเขาบำเพ็ญเพียรมาขี่ชาติขี่ภพ
บรรลุเป็นเทพแล้วก็มีที่เขาเรียกว่าเทพ
ผ่านจากการพูดง่ายๆว่าเขาก็บำเพ็ญของเขาอะนะ
เขาคง ตัดไปแล้วล่ะโลกีวิสัยอะ
พระอาจารย์ออนท่านถามเลยตกลงที่อยากได้คู่หรืออยากได้สามี
คือเจ้าแม่ตะเคียนที่สิงร่างหรือว่าตัวร่างที่โดนสิงร่างกันแน่
คือพระอาจารย์ออสวัดสายใหม่ท่านก็จะบอกตลอดนะว่า
เวลามีคนมาทำพิธีว่าไม่มีหรอกผีเผลออะไร

เพื่อความสบายใจของญาติโยม
มินเพจสายใหม่ต้องรอดค่ะนายเอกพบเหลืองสุนทร
ก็มานั่งคุยกับทีมข่าวสรุปเหตุการณ์ให้ทีมข่าวฟังนะ
บอกว่าคือก็ถามชาวบ้านในพื้นที่
ชาวบ้านก็บอกว่ามีสารเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ในซอยมาหกปีแล้ว
แล้วชาวบ้านเขาเชื่อว่ามีผีนางตะเคียนอยู่สามตน
เขาเชื่อว่าวิญญาณที่มาเข้าสิงร่างนางเสาเอนามสมมุติ
ตั้งใจที่อยากจะสมสู่หาคู่

นางเสาเอนามสมมุติก็ตะโกนแบบพูดขึ้นมาเลยว่าก็ใช่นะสิ

เข้าผมผมไม่เอาด้วย ก็คงอยากจะ มีสมสู่อะไร นี่

ไปพบจิตแพทย์นะคะเพื่อรักษานะคะ ก็ด้วยความเป็นห่วงพบแพทย์ก็น่าจะดีค่ะ ดีฮะ ต้องช่วยน้องเขานั่นแหละ